พาไปที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ

เมื่อวันจันทร์วันอังคารที่ผ่านมานะ
คนที่อยู่บ้านใกล้ใกล้กันแถวนั้นเนี่ย

แล้วก็ได้ยินเสียงคนเดินลากเท้า
แล้วก็ฝันเห็นผู้ชายคนนึงขับรถมา

ผู้ชายคนนี้ที่มาเข้าฝันคนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย

อยู่ดีหมาก็เห่าหมาก็หอน
มีเสียงคนเดินอะไรแบบนี้นะคะ

อายุสี่สิบหกปีค่ะ

ก็อยู่ห่างจากบ้านคนอื่นเล็กน้อยนะคะ

คืนวันที่ยี่สิบสามตุลาคม

ว่ามันมีเรื่องราวสุดหลอน

ก็ให้คุณพัชรวรินพัชรประพานันท
นักข่าวของเราไปที่วัดวิทยานุกิจนะคะ

ญาติของนายวิศนุผู้เสียชีวิต

เขาก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก่อนที่จะพบศพนายวิศนุ

เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนวันจันทร์คืนวันอังคาร

ค่ะใกล้บ้านของนายวิศนุอะนะ

ตีสามตีสี่เนี่ยก็หอนกัน

เขาบอกว่าฝัน

ขับรถกระบะเห็นทะเบียนรถด้วยนะ

อีกคนนึงก็ฝันว่า

เดี๋ยวฟังเสียงญาติดูหน่อยว่ามีอะไรที่แบบ
เป็นลางบอกเหตุบ้างนะคะ ดึกแล้วนะพี่ยังไงหนูก็นอนไม่ได้
เหมือนมีแกจะบอกว่าเออไปดูพี่หน่อยอย่างนั้นอย่างนี้นะพี่ หนูก็เลยชวนพี่สาวว่าป้าพี่ตุ๊กตาเราไปดูพี่แซมเถอะ
แกต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับแกแน่นอน

หมาเห่ามันจะมาที่หน้าบ้านใต้ต้นไม้เนี่ยจะมีต้นชมพู่
แกจะเดินเสียงลากเท้าตลอด
วันอังคารตอนประมาณสักตีสามตี๔
หมานี่เห่าหอนอยู่หน้าบ้านพี่
ประมาณตีสามตีสี่แม่พี่ก็เลยบอก
ตะโกนเรียกพี่ว่าตุ๊กตาเปิดไฟดูซิหมาหอนอะไรเยอะจังเลย
แล้วพูดก็พูดแม่พี่
พี่ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลากรองเท้า
พี่ตุ๊กตาตะโกนเรียกสามครั้งนะ
ลุงแซมแซมแซม
พี่ตุ๊กตาได้ยินเสียงคนร้องทักพี่ตุ๊กตอบมาพี่ตุ๊กตา
เสียงคางเหมือนผู้ชายแกเหมือนขานแล้วว่า

เขาฝันเห็นเขาได้ยินเสียงหมาหอน
เขาก็เลยลองไปดูที่บ้านของนายวิศนุ
ไปเรียกหน้าบ้านไม่มีเสียงตอบกลับ
แต่บ้านเนี่ยกลิ่นเหม็นโชยมาเลยนะคะ

อาหารที่วางไว้หลังตู้หล่นลงมา
โต๊ะก็ล้มลงมาทั้งที่ไม่มีอะไรไปโดน
ทุกคนก็ตกใจมองออกไปนอกหน้าต่างบ้าน

เขาบอกเห็นนายวิศนุยืนอยู่เลยแล้วก็หายไป
ญาติญาติก็เลยบอกว่าเหมือนกับผู้ตายอาจจะเป็นห่วง
ญาติญาติมาช่วยจัดงานศพให้ก็เลยแบบเป็นห่วง
แล้วก็อาจจะอยากมาขอบคุณอะไรแบบนี้นะคะครับ
ก็เป็นความเชื่อนะญาติญาติก็บอกว่า
อยากให้หมดห่วงแล้วก็ไปสู่สุขตินะคะ
ชาปนกิจศพช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้
ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอะไร
คาดว่าน่าจะอยู่บ้านคนเดียวอาจจะลื่นล้ม
ฟาดพื้นแล้วก็เสียชีวิตอยู่กลางบ้าน
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วยนะ
บังเอิญชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเจอคล้ายกันหลายคนนะครับ ค่ะ